สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรื่องที่คุณบุ๊กเกริ่นไปเนี่ย
ผมก็มีคลิปนี้มา อยากนำมาขีดเส้นใต้หน่อย
เพราะว่าเดี๋ยวได้ดูคลิปแล้ว มีเรื่องที่จะตั้งข้อสังเกตยังไง
คลิปนี้มีความยาวสามนาทีกว่า ท่านลองดูคลิปแล้วฟังดูดีๆนะครับว่า
ใครกำลังจะตรวจสอบใครระหว่างตำรวจกับคนขับรถบรรทุก

เป็นอะไร
ครับ เป็นไร เอาใบสั่งมาดิ

ไม่รู้เดี๋ยวผมจะเรียกไปช่างไง
อ้าวหน้าที่หรือเปล่าครับ
ไม่ได้ตั้งด่านอะไรอะผมผมผมมาผมดี
ไม่ได้เกี่ยวเขาร้องเรียน

อย่านะของผมนะผมถ่ายอยู่นะ

มันไม่ได้ไหลเลยไหลเลย
เอ้า ผมไม่เกี่ยวอะไรมาเรียกมือ

ผมไม่ได้ผิดผมผ่านของผมทุกวันนะครับ

เอาคุณเอาไปชั่งมาแล้วกัน

เอาเอาเอาไอ้คนควบคุมมาเลยครับ
ใครดูแลครับ
ว้ายผมไม่ได้ผิดอีหยังอะ

ไม่เกี่ยวผมมีผมมีหลักฐานผมถ่ายมา

เขาผมผิดอะไรครับ
หยุด คุณคุณเมาหรือ ใครขวาง
เออ มีตัวอย่างเยอะแยะนะครับ
มันจะไปเมาอะไรผมไม่ได้กินเหล้าเลย เอ้าแล้วมาขวางผมทำไมผมไม่ได้ผิดอะไรเนี่ยผม
หมดเพราะไอ้พวกกันเนี่ย

เอางี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวคุณเข้าไปที่โรงพักกะบินนะ
เดี๋ยวผมลงแน่ครับไม่ต้องห่วงผมไม่ได้ผิดอะไรมาเรียก

จราจรนะ
แล้วมาเรียกผมเลยเนี่ยยศเยอะแยะเลยครับ

ขอใบขับขี่ก่อนครับ ผมขอ อ้าว

ดูแต่งตัวครับการทำงาน

คุณ ผมใช้รถหลวงนะครับ

ผมไม่ผิด
อ้าวจะอะไรกับผมอะครับ

ไม่รู้ว่างานนี้ใครตรวจสอบใคร
เราไม่รู้ครับว่าสุดท้ายของคลิปที่เห็นเนี่ย
จะจบยังไง ไม่รู้
แต่ว่าสิ่งที่ได้เห็นได้ภาพ

ต้องมีการตั้งคำถามว่า
คนที่เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
ทำไมใส่ชุดแบบนั้นในขณะปฏิบัติหน้าที่
มันมีเหตุอันควรอะไรที่จะเอารถมา

การแสดงตัวเป็นตำรวจ
ควรจะเป็นกิจจะลักษณะมากกว่านี้หน่อยไหมครับ
ตัวแล้วเนี่ย ควรจะเชิญเขา ลงมาพูดข้างล่าง หรือว่าแหงนคอ พูดกันอยู่อย่างนั้น
มีคำอธิบายเรื่องนี้มาแล้วครับ ล่าสุดเนี่ย มีคำอธิบายมาจาก ผู้กำกับ
สภ.กบินบุรี มีคำชี้แจงว่า ตำรวจคนนี้ ดาบตำรวจภักดีเพือกพูนผล
เป็นผบหมู่ปฏิบัติหน้าที่ตู้ยามโป่งสะเดา แล้วปฏิบัติหน้าที่อยู่เมื่อวันที่หกตุลาหกสอง
เหตุเกิดก็คือว่ามีผู้ชายคนหนึ่ง ชื่อนายเกียรติชัยจันทวมมาแจ้งว่ามีรถบรรทุก
กึ่งพ่วงนี่แหละ บรรทุกเศษไม้สับเป็นชิ้นๆแล้วคลุมไม่มิด ล่วงหล่นลงมาจากช่องกระบะบรรทุก
ไปตามทางเกรงว่าจะเกิดอันตราย ก็เลยไปแจ้งตำรวจดาบตำรวจภักดีเนี่ย
นายดาบเพิ่งเสร็จจากการทำธุระส่วนตัวในห้องน้ำนี่ก็เลยแต่งกายชุดครึ่งท่อน

แล้วก็พบว่า รถที่ว่าเนี่ยจอดติดไฟแดงอยู่ที่หน้าตู้ยาม
ดาบเกรงว่าถ้ารถบรรทุกดังกล่าวขับไปตามเส้นทาง
มีเศษไม้ ตกหล่นไปก็จะเกิดอันตราย
จึงได้รีบขับรถของทางราชการติดตามแล้วเปิดสัญญาณไฟฉุกเฉินเพื่อให้หยุด
พอตามทันก็ลงไปแสดงตัวพร้อมแจ้งให้ผู้ขับขี่รถบรรทุกทราบว่า
รถบรรทุกดังกล่าวทำเศษวัสดุตก
ภูมิกับได้ตรวจสอบแล้วยอมรับว่าเป็นการปฏิบัติหน้าที่จริงแต่ด้วยความเร่งด่วน
ก็เลยไปในชุดที่เห็นนั่นแหละ
อันนี้ก็ เป็นการกระทำความผิดวินัยของข้าราชการ
อันเป็นความผิดพรบตำรวจ ก็ได้ลงโทษ ในเรื่องทำความผิดไปแล้ว
คือฟังคำชี้แจงนี้แล้วก็เข้าใจได้ระดับหนึ่ง ว่าทำไมถึงแต่งตัวไปอย่างนั้น

แล้วสาเหตุที่ ไปตรวจเนี่ย ถ้าฟังตามที่ภูมิกับ แจกแจงนะ
ถ้าเลียดลาดไปกลางทางรถใครไปเหยียบเข้าเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุฉะนั้นต้องไปยับยั้งไว้ก่อน
แต่ว่าที่ฟังแล้วไม่เข้าใจก็คือว่า ทำไมไม่แจ้งเขาล่ะครับว่ารถคุณเนี่ย ทำเศษไม้ตกหล่น
แต่ว่าไปแจ้งว่า น้ำหนักเกิน ขอใบชั่ง ขอใบชั่งดู เขาก็ไม่ให้
เพราะเขายืนยันว่าน้ำหนักไม่ได้เกิน
คำถามก็คือว่า ทำไมไม่บอกเขาล่ะครับ ว่าสาเหตุที่มา เอารถขวางแล้วจอดเรียกเนี่ย
ก็เลยแปลกว่าเอ๊ะ ระหว่างคำชี้แจงของผู้กำกับ กับสิ่งที่ได้เห็นในจอ

ใช่หรือเปล่า มันตรงกันหรือเปล่า แล้วการแสดงท่าทีในการจับกลุ่มเนี่ย
มันควรจะเป็นกิจจลักษณะมากกว่านี้หน่อยได้ไหมครับในการเรียกตรวจ
แล้วพอทำกันอย่างนี้ มันก็ทำให้ชาวบ้านที่เห็นคลิปนี้ มีปัญหา
ครับ แล้วเผอิญว่า คนขับรถเนี่ย เจอเข้าไปอย่างนี้เนี่ย โอ้
โอ้โหผมคิดว่าตำรวจเองถ้าสังเกตดูในภาพนะ เกือบจะถอดใจไป
หลายหลายหลายหนแล้วนะครับ ลังเลแล้วนะครับว่าเอ๊ะจะเอา
ยังไงดีเพราะว่าคนขับรถเนี่ยไม่ใช่หมูครับมันกลายเป็น
หมูเขี้ยวตันขึ้นมา ไลฟ์สดด้วย แล้วทีลาลักษณะการพูดจากับ
ตำรวจ ก็ ก็ลงครับลงครับนี่แหละ แต่ว่าลีลาเนี่ยอย่างที่บอกว่า
ไม่รู้ใครกำลังจะตรวจสอบใคร เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหญ่ แต่ว่า
เรื่องนี้ที่เป็นข่าวขึ้นมาทำให้คนตั้งคำถามว่า ลักษณะอย่าง
นี้ถูกต้องไหมครับ ลักษณะอย่างนี้เป็นไปอย่างที่เขาเรียกว่า
ด่านลอยไหม มีเหตุอันควรให้ไล่จับไหม แล้วถ้านึกถึงไปรอบ
ปีที่ผ่านมา พลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาได้ประกาศครั้งแล้วครั้ง
เล่าว่า ต่อไปนี้การตั้งด่านตรวจ จะต้องทำกันเป็นกิจจลักษณะ
ไม่ใช่ทำกันอย่างที่เห็น ที่เขาเรียกว่าด่านลอย หรือเขาเรียก
ว่าเอาเถอะด่านอะไรก็เรียกกันไปเถอะแต่ว่าสุดท้ายขึ้นมามัน
ก็จะลงเอยด้วยการตั้งศาลเตี้ย รีดไถกันเอาเงินกัน แล้วก็กลาย
เป็นขี้ปากชาวบ้าน เอาคลิปนี้มาถามพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัย
จินดาอีกคนนึงว่า ลักษณะอย่างนี้ เมื่อไหร่จะหมด เมื่อไหร่จะ
เป็นไปอย่างที่ ท่านผบตรประกาศิตออกมาว่าจากนี้ไม่มีแล้ว
ผมว่าคลิปแบบนี้ยังมีอีกเยอะ
วันนี้ก็เอามาเปิดให้ดู
เอาละเมื่อท่านชี้แจงมาแล้วเนี่ย
ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อคำชี้แจงก็ว่ากันไป
แต่ว่าเรื่องนี้มันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม
คิดกันดูนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ

มาสะท้อนเรื่องของการทำหน้าที่ของตำรวจกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ